ที่จังหวัดสกลนครคนมีโชคแห่ไปแก้บนท้าวเวสสุวรรณทันใจองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศ
โดยที่วัด อำละกาลามที่บ้านมะขามป้อมในตำบลธาตุนาแวงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ชาวบ้านเดินทางเข้าขอพรรับโชคจากท้าวเวสสุวรรณทันใจองค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โดยเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากตลอดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มสร้างมา
มีผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่ไปแล้วเป็นจำนวนมาก
โดยต่างมาสักการะด้วยการแก้บนด้วยการนำไข่ไก่มาถวายหลายคันรถสิบล้อ
แล้วก็ตลอดทั้งวันมีผู้ว่าจ้างนางรำมารำแก้บน
ส่งผลให้ชาวบ้านมีรายได้วันละนับพันบาทต่อคน
ขณะที่ทางวัดยังขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินพญานาค
เพื่อร่วมสร้างพญาศรีสุโธเจ็ดเซียน
หรือหลวงพ่อองค์ดำองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
สูง ยี่สิบ เมตร ยาวร่วม หนึ่งร้อยแปด เมตร
ผู้คนสามารถเข้าไปในท้องได้
โดยจะทอดในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้